แข่งขันซีเกมที่เพิ่งจะจบไปที่มาเลเซียนะคะ
ก็มีนักกีฬาอยู่หนึ่งคนของไทยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำนะคะ

ยังทำลายสถิติในการแข่งขันกบสองร้อยเมตรหญิง
ซึ่งเขามีเทคนิคอย่างไร
และเป็นมาอย่างไรก่อนที่จะก้าวมาถึงจุดนี้ได้
ไปติดตามได้จากรายงานในช่วงสุดใจไทยแลนด์ค่ะ

ทั้งที่มีอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น
ถือเป็นนักว่ายน้ำหญิงทีมชาติไทยที่น่าจับตามองในอนาคต
ขวัญเล่าย้อนความทรงจำสมัยเยาวัย
ของการเริ่มเล่นกีฬาว่ายน้ำ
ว่าเกิดจากความต้องการของคุณพ่อ
ที่อยากให้ลูกสาวเอาดีในกีฬาว่ายน้ำ
พยายามเขี้ยวเข็นในการฝึกซ้อม
และส่งแข่งขันรายการต่างมากมาย

เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยชุดซีเกมปี สองพันเก้า ที่ประเทศลาว
โดยวัยเพียง สิบสาม ปีเท่านั้น
อีกทั้งยังแจ้งเกิดคว้าเหรียญทองแดง
ในประเภทไหว้ผัดผสม สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรได้สำเร็จ
เริ่มต้นเลยตัวเองไม่ได้ชอบกีฬาว่ายน้ำนะคะ

คืออิงคิดว่าตัวอิงเองมีความเป็น

นักแข่งแบบเป็นนักแข่งสูงหนู

คือรักที่รักที่จะชนะชอบการแข่งขันค่ะ
ก็เลยเหมือนพอตัวเองเริ่มชนะ

ก็เลยแบบไหว้มาเรื่อยไหว้มาเรื่อยจนแบบ
จนมารักมารักการว่ายน้ำค่ะ
คือจริงตัวเองก็ไม่ได้จริงแบบ
คือรู้ว่าตัวเองไหว้ได้แต่ก็

จนมาติดซีเกมครั้งแรกอะ
ก้าวมาเป็นนักกีฬาทีมชาติตั้งแต่อายุยังน้อย
ซึ่งต้องเจอบททดสอบต่างนานา
ขวัญยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ในการรับมือ
หากทุกคนมีแรงบันดาลใจและเป้าหมายที่ชัดเจน
รวมถึงแรงผลักดันจากครอบครัว
ที่เสมือนเป็นศูนย์รวมของทุกอย่าง
แรงบันดาลใจของหนูก็คืออยากชนะค่ะ
คือแบบอยากทำอยากรู้ว่าตัวเองจะไปได้สุดขนาดไหน

เห็นคนนู้นเห็นคนนี้โอ้โหได้เหรียญทองโอลิมปิก
เหรียญทองเอเชียนเกมอะไรอย่างนี้ค่ะก็อยาก
อยากรู้เหมือนกันว่าตัวเองจะไปได้ถึงขนาดไหน
เชื่อว่าทุกคนที่เล่นกีฬาค่ะ
เป้าหมายสูงสุดยังไงก็ต้องเป็นติดโอลิมปิก
ได้ไปแข่งเข้าร่วมแข่งขันโอลิมปิกสักครั้งในชีวิต

อยากให้ทุกคนคิดว่าแบบเราทำได้ค่ะถ้าเรา
ถ้าเราคิดว่าเราทำได้อะแบบ
เราก็จะทำได้อิงเชื่ออย่างนั้นนะคะ
คือถ้าเราคิดว่าเราทำได้เราก็จะทำได้
แต่ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้เมื่อไหร่

คงต้องมาดูว่าเงือกสาวผู้กระหายชัยชนะ

จะฟันฝ่าอุปสรรคไปถึงเป้าหมายสูงสุดที่วางไว้ได้หรือไม่
ถ้าคิดว่าทำได้เราก็ทำได้
หากคิดว่าทำไม่ได้มันไม่มีทางทำได้อยู่แล้ว